ฉันลูกเล็กอะแต่อยากจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าอะฉีด
อะไรดีอะ สิฉีดได้หรือยัง

ตอนนี้เนี่ย ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบมาแล้ว

ล็อตแรกนะครับได้ฉีดแน่นอนโดยจะเริ่มกติกาเหมือนผู้ใหญ่
ก็คือเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงก่อนนะครับ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีฟังทางนี้

วันนี้ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับเปิดฉีดวัคซีนไฟเซอร์
สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค
โดยมีจำนวนวัคซีนที่นำเข้ามาล็อตแรก สามแสน โดสครับ
แล้วจะฉีดคนละสิบไมโครกรัม

เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลนะครับต้องเอาหลายมาตรการ
คือฉีดไม่ยากแต่หลอกล่อยากหน่อย
นะฮะหลอกล่อเด็กหน่อยเพราะว่าเด็กกลัวเข็มเป็นเรื่องธรรมดา

ตุ๊กตาต้องมามาสคอตต้องมีมาอยู่หน้าห้องตรวจ
หรือว่าคุณพยาบาลต้องใส่ชุดหมีภูมา

ที่จัดมาให้เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัย
มีมาตรฐานวิธีการฉีดนะครับ
ก็ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการวิชาการ
ประกอบไปด้วยอาจารย์แพทย์อาจารย์หมอนั่นแหละนะ

ซึ่งอาจจะมีอาการข้างเคียงบ้างนะครับ
แต่ไม่ใช่สิ่งที่อันตรายอะไร
ส่วนแนวทางการบริหารจัดการแล้วการทยอยฉีด
สัปดาห์ละ สองถึงสาม วันฉีดวัคซีนวันละห้าร้อยคน
โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาตินะครับ

ที่อยู่ในระบบการรักษาประมาณ สี่พัน คน
คาดว่าจะใช้ระยะเวลาสัก สองถึงสาม สัปดาห์น่าจะเสร็จ
ส่วนความคืบหน้าครับอันนี้นะฮะซีโนแวค
มายื่นขอใช้ในเด็กสามขวบขึ้นไปแล้วนะครับ
อายุต่ำมากเลยนะฮะ หลังจากนี้เดี๋ยวออย. ค่ะ
จะขอเอกสารประกอบการ พิจารณาก่อน

ความปลอดภัยประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันนะครับ
เอามาพิจารณาก่อนนะครับ
แล้วถ้าทำได้ครบถ้วนจะฉีดให้เด็กเล็ก
ตั้งแต่อายุสามขวบขึ้นไปทันที

ไปเจอคลัสเตอร์ที่โรงเรียนบ้านราหุ่น
ทำให้ครูนักเรียนติดเชื้อไปสามสิบเจ็ดรายด้วยกัน
จากการตรวจพบนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

รอการยืนยันอยู่นะครับ
โรงเรียนใช้อาคารเรียนเป็นโรงพยาบาลสนาม
เพื่อใช้ในการรักษาตัวแล้วก็สั่งหยุดเรียนชั่วคราวเลย

เพราะว่าจะต้องให้ทีมสืบสวนโรคเนี่ยไปสืบสวนโรคนะครับ
โรงพยาบาลบึงสามพันก็มาตรวจเชิงรุกตรวจไป

แล้วจะได้ควบคุมโรคให้อยู่ในพื้นที่จำกัดครับ